เกิดแผ่นดินไหวที่กาญจนบุรีต่อเนื่องถึงสี่ครั้ง
และทีนี้มีความเป็นห่วงเรื่องของเขื่อน
เขื่อนจะร้าวเขื่อนจะแตกหรือไม่
กลายเป็นข่าวใหญ่ที่ต้องตรวจสอบต่อ
โดยกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวของกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
รายงานสถานการณ์การเกิดแผ่นดินไหวขึ้นในพื้นที่
จังหวัดกาญจนบุรีจำนวนสี่ครั้ง
โดยจุดศูนย์กลางของการเกิดแผ่นดินไหวทั้งสี่ครั้งนั้น
อยู่ในพื้นที่ของตำบลเขาโจทย์ที่อำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ
ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ช่วงดึกเลยนะฮะสี่ทุ่ม

ความรุนแรงขนาด สองจุดหนึ่ง ความลึกแค่ สอง กิโลเมตรนะครับ
เวลาห่างกันเล็กน้อยนะฮะมีการเกิดแผ่นดินไหวครั้งที่สองขึ้น
เวลาสี่ทุ่มสิบแปดนาทีนะครับ
ขนาดของแผ่นดินไหวคือ สามจุดเจ็ด ความลึก สอง กิโลเมตร
ครั้งที่สามนะฮะเกิดขึ้นเวลาตีสองยี่สิบสองนาทีนะครับ
ขนาด สองจุดศูนย์ ความลึก หนึ่ง กิโลเมตร
และครั้งที่สี่เพิ่งจะเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดนี้เองนะฮะ
ตีห้ายี่สิบนาทีโดยขนาดของแผ่นดินไหวอยู่ที่
แล้วก็ความลึก หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ
ซึ่งทางด้านของเพจเฟซบุ๊คเขื่อนวัชิราลงกร
อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
รายงานออกมานะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของเขื่อนวัชิราลงกร
รวมทั้งเขื่อนศรีนครินอำเภอศรีสวัสดิ์
และเขื่อนต่างของกฟภด้วยนะครับ

เบื้องต้นก็ไม่มีรายงานว่าบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่
โดยรอบจุดศูนย์กลางของการเกิดเหตุแผ่นดินไหว
ทั้งสี่ครั้งได้รับความเสียหายแต่อย่างใดนะฮะ
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ในพื้นที่
ก็จะได้สำรวจตรวจสอบถึงความเดือดร้อน
แล้วก็ผลเสียหายต่างต่อไปอีกนะครับ